ช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูเรื่องราวความเข้มข้น
ของการแข่งขันที่สู้กันอย่างสนุกสนาน
แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับคำว่ามิตรภาพ
ก็ยังยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะตามโซโลแกนของการแข่งขัน
ไปติดตามได้จากรายงานครับ
ทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นก็ต้องมีจุดสิ้นสุดนะครับ
ผ่านมา สิบเอ็ด วันเต็ม จากพิธีเปิดที่สวยงาม
การแข่งขันมากมายหลายชนิดกีฬา

และดาวรุ่งดวงใหม่ที่เกิดขึ้นหลายต่อหลายคน
รวมถึงความมีส่วนร่วมของชาวจังหวัดนครสวรรค์ทุกคน
พูดได้คำเดียวว่าน่าประทับใจนะครับ
ค่ำคืนวันนี้จะเป็นพิธีการสุดท้าย

ถือเป็นไฮไลท์สำคัญในการดับคบเพลิง

ก็จะใช้เจ้าแม่กวนอิ่มพระโพธิสัตว
ซึ่งเป็นที่นับถือของชาวศาสนาพุทธ
เป็นสัญลักษณ์หลักในการดับคบเพลิง
หลังจากที่เราได้ชมในส่วนของไฮไลท์

โดยการจุดกระถังคบเพลิงโดยมังกรนะคะ
ตอนนี้เราจะมีไฮไลท์ที่อลังการกว่านั้นคือ
เราจะใช้องค์เจ้าแม่กลอิมองค์สมมุตินะคะ
เป็นไฮไลท์ในการดับกระถางคบเพลิงในวันนี้

ก็จะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์สมมุตินะคะ

ก็จะสร้างความอลังการมากขึ้นโดยที่จะมีกอง
โดยที่เป็นเด็กโรงเรียนจากโรงเรียนโพธิศาลศึกษานะคะ
เด็กตัวเล็กน่ารักมากสามร้อยคนตีกอง

จะมีสิงโตนะคะจะเข้ามาเล่นกับกองด้วย
ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ส่วนหนึ่งของงานนี้เลยค่ะ

แต่ความทรงจำดีไม่ลืมกันง่ายครับ
นอกจากจะเป็นงานที่สร้างรอยยิ้มให้เกิดขึ้น

ยังเป็นเวทีที่สร้างนักกีฬาดาวรุ่งมากมาย
เพื่อรองรับวงการกีฬาไทยในอนาคต